พลเรือตรีสมรภูมิจันโทรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
และโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ

นำร่างของจ่าเอกรณกรแสงฮิรันขจรสิริ
อดีตข้าราชการกองทัพเรือที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
จากรถจักรยานยนต์ไปบำเพ็ญกุศลยังภูมิลำเนา

สำหรับจ่าเอกรณกรประสบอุบัติเหตุ

ยวะสำคัญตามที่จ่าเอกรณกรได้แสดงเจตจำนง
และมีบัตรผู้บริจาคอวัยวะสภากาชาติไทย
นำอวัยวะไปต่อชีวิตผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะรายอื่น
โดยมีทีมแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
และคณะแพทย์จากสภากาชาติไทย
ทำการผ่าตัดนำหัวใจและไตทั้งสองข้าง
ของจ่าเอกรณกรส่งสภากาชาติไทย
เพื่อนำไปผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะให้กับผู้ป่วยรายอื่น

ผู้ซึ่งได้ทำประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ในวาระสุดท้ายของชีวิต